ส่วนเรื่องนี้กับสิ่งที่ฉันทำลงไป

ค่ะบอกว่าโอ้โหนอนอยู่ที่บ้านถูกกักตัวเห็นที่
ดูทีวีแล้วเห็นคนทุกข์ยาก
ใจสั่งมาให้ออกไปทำความดี ใจ

ใจสั่งใช่ไหม ไม่ได้ใจสั่น ใจสั่งมา

ใจสั่งมาให้ออกไปทำความดีค่ะ

วัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตรแถวรามอินทรากรุงเทพนี่แหละ
ก พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมากที่สุด
ไม่มีกล้วยทอดนะไม่ได้แจกกล้วยทอด แจกข้าว

แล้วเขาก็เอาผลิตภัณฑ์ของพี่เขาไปแจกด้วยก็คือปลาร้าโลโซนั่นเอง
เขาไปพร้อมภรรยาด้วยนะคะ
คุณวิพากรสุขพิมาย

แล้วก็ลูกสาวลูกชายไปพร้อมทีมงานเลยนะคะ

ผัดกะเพราน้ำปลาร้าปรุงรสตาเสกโลโซนมกล่องเจลล้างมือ
หน้ากากอนามัยสามร้อยชุดค่ะ
ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความลำบากช่วงโควิดสิบเก้านะคะ

คุณเสกบอกว่าก็อยู่บ้านไงกักตัวหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ย
นอนดูทีวีเห็นชาวบ้านเขาไม่มีข้าวกินเป็นห่วง
เอาสิ่งของมาแจกถือว่าเป็นการให้กำลังใจให้สู้ต่อไป

หลังจากที่เรานอนดูอยู่ในบ้านอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ย
พอเราได้มาเห็นก็รู้สึกเขาไม่มีข้าวกินกันนะ
เราแจกข้าวเขาก็มารับอาหารไปกินก็รู้สึกเป็นห่วง
ชาวบ้านเห็นพี่เสกก็ยิ้มได้พี่เสก อืมก็ดี
ครับดีครับส่งยิ้มให้กัน
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นค่ะอีกจุดหนึ่ง
เขาก็ช่วยเหลือเหมือนกันนอกจากใจพี่เสกจะใจสั่งมาให้แล้ว
คนอื่นก็ใจสั่งมาเหมือนพี่เสกเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ที่ขอนแก่นวัดศรีอารามบ้านกอกอำเภอบ้านเป็ด
จะจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
เอาอาหารมาแจกประชาชนแล้วบอกว่าจะแจกแบบนี้เลย
ไปจนถึงสิบห้าพฤษภาคมนี้
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็มีการตั้งจุดคัดกรองประชาชน
ที่มารับอาหารนะคะมีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้าง
มีการตรวจวัดอุณหภูมิ
ขณะที่พระนิรันดิ์พระนักเทศแหล่อีสานค่ะ

สุภาษาราคุณเป็นลูกหลานอีสานคุณแหละสักตอน

อย่าโยนมาแบบนี้เลยก็บ้าจี้ร้องเอาเป็นว่าลอง
ไม่ได้นะคะแต่หลวงเนร

ก็มันร้อนด้วยแล้วก็ต้องเว้นระยะด้วยนะ
แต่รองเท้าเขาติดเชื้อไม่ได้ไง

ทางสมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมแจกถุงยางชีพค่ะ
แล้วก็มีไข่ไก่ด้วยหนึ่งหมื่นห้าพันฟอง

จัดใส่ถุงแยกให้เลยหกร้อยชุด
มอบให้กับประชาชนที่ประสบความเดือดร้อน
และสนับสนุนเกษตรกรชาวกาลสิน

เอารองเท้ามาต่อแถวแบบนี้
และนอกจากนี้พอกำลังจะใกล้ไปหยิบถุงใช่ไหม
ต้องผ่านจุดน้ำยาฆ่าเชื้อด้วย
ซึ่งการรับสิ่งของเป็นไปอย่างมีระเบียบ
ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
คนที่ไปรับเขาบอกขอบคุณมากค่ะ